เช้านี้เราจะมาติดตามเรื่องของการนำตัวนายมดและนายบ่าว
อาจจะไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ก็นายมดก่อนเลยเพราะนายบ่าวยังต้องสอบปากคำอยู่
แล้วก็พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

ดังนั้นนะครับเราจะติดตามจากผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
คุณยุธยาตุ้มมีนะครับที่รายงานมาจากที่ชนบุรี

ครับบรรยากาศช่วงเช้านี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ ครับ
ตำรวจภูทรนาจอมเทียนนะครับได้นำตัว
ผู้ต้องหาก็คือนายกฤษณะศรีศุกร์หรือว่านายมดนะครับ
เดินทางไปทำแผนชี้จุดประกอบคำรับสารภาพนะครับ
โดยเดินทางไปรับตัวในมดเนี่ยอยู่ที่สภ.สัตหีบนะครับ
เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ได้นำตัวในบ่าวเนี่ย
มาควบคุมไว้อยู่ที่สพนาจอมเทียนก็เลยจะต้องแยก

นำตัวในมดไปฝากขังอยู่ที่สภ.สัตหีบก่อน
แล้วก็เมื่อนำตัวในมดออกจากสภสัตหีบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะนำตัวไปทำแผนชี้จุดอยู่ห้าจุดด้วยกันครับ
ก็คือจะมีที่บ้านเช่าย่านนาเกลือ ซอยสิบสองนะครับ
แล้วก็มีที่เป็นร้านเช่ารถนะครับอยู่ย่านพัทยากลาง
แล้วก็ตลาดน้ำสี่ภาคสวนนงนุษย์แล้วก็เขาชีจันทร์นะครับ
ซึ่งตอนนี้มีรายงานว่ากำลังทำแผนที่จุดอยู่ที่บริเวณสวนนงนุช
ซึ่งอาจจะเป็นเส้นทางที่ผ่านมาจากทางสภ.สัตหีบนะครับ
ก็เลยแวะตรงที่สวนนงนุษย์ก่อนแล้วก็คาดว่าอยู่ใกล้กันกับสวนนงนุษ
ก็คือเขาชีจันทร์ก็จะน่าจะไปทำที่เขาชีจันทร์ก่อน
แล้วก็ไล่มาจากตลาดน้ำแล้วก็มาร้านเช่ารถ
แล้วก็สุดท้ายก็น่าจะมาที่บ้านเช่าย่านซอยนาเกลือสิบสองนะครับ
อืมนะครับอ่าเรื่องของทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
มีใครเข้าไปควบคุมเรื่องของการทำแผนบ้างไหมครับ?
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะครับว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปเป็นผู้ควบคุมนะครับ
ซึ่งก็คาดว่าอย่างน้อยก็น่าจะเป็นผู้กำกับสพนาจอมเทียนนะครับ
ไม่ให้คล้าสายจาเลยครับแต่ว่าตอนที่อยู่สนุกนี้
อ้วนจะนั่งอยู่รถ ซี อาร์ วี รออยู่ด้านนอกแทนนะครับ

เป็นบุคคลสำคัญเหมือนกันที่คอยทำตามคำสั่งของเสียอ้วนมาตลอด
แล้วก็เป็นผู้ร่วมในขบวนการนี้นะครับแต่เบื้องต้นเองในมดก็ยังคงให้การภาคเศษว่า
ยังไม่รู้ว่าเสียอ้วนจะมาก่อเหตุถึงขั้นยิงน้องฟอสแล้วก็น้องสปายถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเดินทางมาก่อนเป็นคนแรกเลยมาที่
พัทยามาเพื่อหาบ้านเช่าไว้รอกลุ่มผู้ต้องหาทุกคนเนี่ยมาเพื่อที่จะวางแผนตรงจุดนี้
หีบนี่คุณยุธยามีโอกาสได้เห็นหน้าผู้ต้องหา
หรือว่าเห็นท่าทีของเขาไหมคะ เมื่อเช้านี้ผมไปที่
สพนาจอมเทียนเนี่ยคือตอนแรกก็เข้าใจว่าเจ้าหน้า
ที่ยังควบคุมตัวในมดไว้ที่สพนาจอมเทียน

จริงเอาตัวในระดับไปที่สภสัตหีบแล้ว
ซึ่งมันจะห่างจากสพนาจอมเทียนประมาณสามสิบกิโลเมตร
แล้วก็จะคนละทางกับจุดที่จะมาทำแผน
ผมก็เลยต้องตอนนี้ผมมารออยู่ที่ซอยนาเกลือสิบสอง

เพราะว่าในมดเนี่ยเป็นคนที่มาคนแรกแล้วก็มาเช่าบ้านที่นี่ก่อน

แสดงว่าถ้าคุณยุธยาไปที่สพนาจอมเทียนด้วย
เมื่อเช้าก็ต้องติดตามความคืบหน้าของกรณีนายบ่าวด้วยใช่ไหมครับ?

เจ้าหน้าที่บอกว่ามีการสอบสวนในบ่าว
ตั้งแต่ที่มาถึงเนี่ยนะครับทั้งคืนเลยแล้วก็วันนี้
จะมีการสอบสวนต่อทั้งวันแล้วก็มีรายงานว่า
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่จะเดินทางมาสอบสวนในช่วงบ่ายนี้ด้วยครับ

แล้วก็คาดว่าพรุ่งนี้ถึงจะได้นำตัวในบ่าว
ไปทำแผนที่จุดที่เกิดเหตุครับ
คุณยุธยาคะทีนี้ที่บอกว่าไปรอดูเรื่องการทำแผน
ที่บ้านเช่าย่านนาเกลืออยากถามบรรยากาศเหมือนกันนะคะ
ว่าชาวบ้านเอ่ยเขารู้ไหมคะว่าตำรวจจะพามาทำแผน

เพราะว่าพอเป็นข่าวออกไปแบบนี้ค่ะคือหลายคน
ชาวบ้านเขาไปดูทุกครั้งเวลาที่พาใครไปทำแผนนะ
ยิ่งคดีนี้สะเทือนขวัญด้วยค่ะ
ด้วยความที่หมู่บ้านนี้จะเป็น หมู่บ้าน เช่านะครับ
สำหรับให้เช่าแล้วก็จะมีชาวต่างชาติอยู่ซะเป็นส่วนใหญ่
ก็เลยบรรยากาศจะเงียบสงบครับที่นี่
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้ว่าตำรวจจะมาทำแผน

ทุกครั้งที่ตำรวจมาถึงเนี่ยก็จะมาบอกเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าครับ
แป๊บนึงแล้วก็เข้ามาตรวจในพื้นที่
คาดว่าครั้งนี้ก็คงจะเหมือนกันนะครับ
ครับคุณยุธยาครับถามอีกนิดหนึ่ง
กระแสข่าวจับกลุ่มเสียอ้วนได้เนี่ย
ได้มีการพูดคุยกับทางตำรวจของชนบุรียังไงบ้างฮะ

ว่าจับกลุ่มผู้ต้องหาคนใดคนหนึ่งได้แล้ว

มีคำสั่งให้เตรียมตัวรอรับผู้ต้องหา
แต่ว่าสำหรับเสียอ้วนเนี่ยยังไม่มีคำสั่งมานะครับ
อืมก็คือยังเงียบอยู่
ตำรวจได้เปิดเผยอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ไหมฮะหรือไม่ละ ก็
สรุปบอกว่า นอนมาทั้ง

เพราะว่ารอรับตัวในบ่าวแล้วก็มีการสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวก็จะต้องสอบสวนทั้งวัน

เสียอ้วนเนี่ยก็ยังไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมฮะ รอการยืนยัน ใช่ครับตำรวจบอกยังไม่มีคือถ้าตำรวจ
บอกว่าถ้าเกิดมีรายงานมา
รอรับผู้ต้องหา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อืมครับ อืม

เดี๋ยวติดต่อทางคุณยุธยาตุ้มมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าวันนี้คุณยุธยาเองก็รอ
เรื่องของการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในมด
คาดการณ์ไว้ว่าจะไปทั้งหมด ห้า จุด
คือที่บ้านเช่านาเกลือที่เช่ารถ
รวมถึงตลาดน้ำสี่ภาคสวนนงนุษย

เมื่อเช้ามีการนำตัวนายมดออกมาจากสพสัตหีบแล้ว

ใช่ส่วนในเบาอยู่สพนาจอมเทียน
ใช่นะครับก็สอบปากคำกันอีกทั้งวันนะครับ